คุณผู้ชมคะในช่วงโควิดสิบเก้าแบบนี้เนี่ยคือใครที่ยังสามารถทำอาชีพเดิมของตัวเองได้อยู่
โดยไม่ได้ผลกระทบเนี่ยถือว่าโชคดีจริงนะคือหลายคนก็พยายามที่จะรักษาอาชีพนี้ไว้
เพราะต้องทำมาหากินเลี้ยงตัวเองค่ะแต่ว่าคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวานนี้ที่นนทบุรีค่ะมีวินมอเตอร์ไซค์คนนึงอะค่ะ
คือเขาก็วิ่งวินตามปกตินี่แหละแต่เขาค้างค่าเช่าวินอยู่ประมาณห้าร้อยบาท
แล้วทีนี้ ทางหัวหน้าวินก็เลยบอกว่าจ่ายเงินมาก่อนไม่งั้นไม่ให้วิ่ง
เขาพยายามจะเจรจาต่อรองแล้วหัวหน้าวินไม่ยอมให้เขามาวิ่ง
หลายคนตกออกตกใจนะคะต้องรีบหามหัวหน้าวินคนนี้ส่งโรงพยาบาล
จังหวะฟันนี่คือฟันเขาเข้าข้างหลัง

สาเหตุนะคะเขาบอกว่าก็ผมแค้นอะ
ขอวิ่งแล้วทำไมไม่ให้วิ่งขอผ่อนผันแล้วทำไมไม่ให้
ก็ไม่ได้กะเอาถึงตายซะหน่อยแค่จะสั่งสอน
โอ้โหการที่คุณเงื้อมีดฟันคนเนี่ยคุณต้องคิดแล้วนะว่า
มันมีโอกาสทำให้เขาถึงชีวิตได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
ตำรวจสพรัฐนาธิเบสนะคะได้รับรายงานมา
ก็รีบลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นร้านขายอาหารตามสั่งชื่อว่าร้านข้าวหอม
โอ้โหสภาพนี่ค่ะเลือดกระจายลงพื้นแบบนี้
ข้าวของเนี่ยโอ้โหกระจายเกลื่อนไปหมดเลย
ปลอกมีดสีดำหนึ่งอันหน้ากากอนามัย
แล้วก็หมวกแก๊ปสีแดงของคนร้ายตกไว้หนึ่งใบอยู่ในที่เกิดเหตุ
ผู้บาดเจ็บคือนายสมพงษ์ท้ายน้ำอายุห้าสิบเจ็ดปีนะคะ
เป็นหัวหน้าวินรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างของผู้ก่อเหตุนั่นแหละ
วินเนี่ยอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าเลยเอาดูผลงานหน่อย
ผู้ต้องหาบอกว่ากะแค่สั่งสอนใช่ไหมคะเขาโดนมีดฟันเข้าที่หัวด้านซ้ายหนึ่งแผล
หลังหูซ้ายหนึ่งแผลนิ้วก้อยซ้ายหนึ่งแผลหลังมือข้างซ้ายอีกหนึ่งแผลค่ะ
นี่ขนาดแค่สั่งสอนเข้าหัวเข้าตัวไปหมดเลยพลเมืองดีก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
คนก่อเหตุชื่อว่านายพรชัยนุ่มครุฑหรือนายแม็กซ์อายุยี่สิบหกปีค่ะตำรวจเนี่ยพอรู้ตัวปุ๊บก็รีบลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่บ้านพัก
ไม่เจอตัวในแม็กซ์นะคะแต่ว่าเจอภรรยาภรรยากำลังเลี้ยงลูกวัยสองเดือนอยู่บนบ้านนะคะ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่าสามีไปก่อเหตุอะไรเอาไว้ สอบสวนเบื้องต้นก็รู้มาว่า นายสมพงษ์หัวหน้าวินรถเนี่ยนะคะ
กำลังช่วยเจ้าของร้านอาหารตามสั่งเก็บของภายในร้านอยู่ จังหวะที่นายสมพงศ์กำลังยกของ
แม็กซ์คนก่อเหตุนะคะ เดินมาเรียกบอกพี่สมพงศ์ออกไปคุยกับผมหน่อย
ไปคุยกันที่หน้าร้านหน่อยเขาก็ไปก็ไปคุยกันเพราะว่าก็มีประเด็นกันอยู่แล้วแหละ
เพราะว่าในแม็กซ์เนี่ยถูกสั่งห้ามไม่ให้วิ่งวินเพราะว่าค้างค่าเช่าอยู่เดือนละห้าร้อย
แม็กซ์บอกผมขอผ่อนรายวันได้ไหมวันละร้อยก็ได้ขอวิ่งวินเถอะ
ผมมีลูกเล็กต้องเลี้ยงอะอายุสองเดือนอะถ้าไม่ได้วิ่งอะ
ผมก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนไปซื้อนมให้ลูกกินผู้ต้องหาอ้างว่านายสมพงศ์หัวหน้าวินนะคะ
ประโยคนี้คือก็เรื่องของคุณดิก็คุณค้างค่าเช่าอะ
ยังไงคุณก็ต้องจ่ายก่อนเขาบอกว่าคำว่าเรื่องของคุณเนี่ยแหละ
ก็เลยทำให้ในแม็กซ์เนี่ยบันดาลโทษะหยิบมีดสปาต้าที่พกมาด้วยเนี่ย
หน่ำฟันจนนายสมพงศ์ได้รับบาดเจ็บล้มกองกับพื้นค่ะเจ้าของร้านที่อยู่ในเหตุการณ์ต้องรีบวิ่งมาช่วยด้วยการเอาไม้ถูพื้นอะ
ฟาดเข้าไปที่ในแม็กซ์ให้ในแม็กซ์หยุดนะนะคะแล้วในแม็กซ์ถึงวิ่งหลบหนีไป
ตรงนี้เลยคือจุดแรกที่ฟัน ที่ฟันตรงนี้เลยใช่แล้วลุงแกก็
ออกแล้วมันก็ผลักลุงมาตรงนี้ ผลักลุงมาตรงนี้เพื่อที่จะกดมีดลงไป
แล้วมันก็ง้างมีดฟันตรงเนี่ยหูเนี่ยหูทีหนึ่งใช่ค่ะแล้วหนูก็เลยได้ไม้กวาดกับไอ้เนี่ย
ดันมันออกไปข้างนอกพอมันดันไปข้างนอกมันก็เลยวิ่งออกไป มันก็ทิ้งมีดแล้ววิ่งไปเลย
ไม่พูดอะไรเลยใช่ไหม มาถึงก็ฟันลุงเลย ไม่พูด ใช่ไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกันก่อนหน้านี้ อ๋อ

นายแม็กซ์หนีไปหลังก่อเหตุสักครู่เดียวก็ตัดสินใจมอบตัวกับพนักงานสอบสวนสภ.รัตนาธิเบศนะคะ
ลองฟังเขาพูดหน่อยว่าที่ทำลงไปเนี่ยทำทำไม
ก็ตกลงกันแล้วแต่แค่แบบว่ามันแบบว่าคาดเคลื่อนบ้างพี่ ครับผม
คือเดือนเท่าไหร่ ต่อเดือนใช่ไหม เดือนละแปดร้อย แปดร้อยครับ ครับผม ครับ
เราส่งช้าหรือไงพี่ ใช่ส่งช้าพี่เพราะว่าผมก็ต้องให้ลูกให้เมียกินด้วยอะไรด้วย อืม
แกก็มาว่าใช่ครับจะไม่ให้ขับเหรอใช่พูดบีบแบบว่าเหมือนแบบจะไม่ให้ขับอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลย
ไหนกิน เพราะว่าเมื่อเช้าผมคุยกับอีกคนนึงก่อน
ได้อันนี้ผมก็ไม่พูดแล้วเขาบอกว่า
มึงงั้นมึงเข้ามาก่อนเลยมึงมึงไม่ต้องขับ
อย่ามาขับให้กูเห็นนะเขาพูดกับผมอย่างนี้

อะไรอย่างเงี้ยนายสมพงศ์บอกว่าที่ผ่านมาก็ใจดีนะก็ผ่อนผันให้หลายรอบแล้วอะ
แต่ว่ารอบนี้คือมันหลายงวดแล้วจริงเขาก็เลยพูดไปว่า
ถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่ต้องมาขี่วินเขาบอกไม่คิดเลยว่าแค่ประโยคนี้
เออคือเด็กคนนี้ มันเขาเรียกมันวิ่งวินมอเตอร์ไซค์แต่ว่ามันไม่มีเบอร์มันแบบวิ่งเถื่อนงั้นน่ะมันมันไม่ได้จด ทะเบียนอะไรเงี้ย
ลุงก็บอกว่า มันวิ่งไม่ได้ มันก็มาขอร้องบอกว่าลูกมันยังเจ็บอะไรอย่างเงี้ย
บอกว่าอันนี้มันเป็นวินเขาจดถูกต้องตามกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย
แล้วไอ้ตัวเด็กคนนี้มันก็
พนักงานสอบสวนสพรัฐนาธิเบศแจ้งข้อหานายพรชัยหรือในแม็กซ์สองข้อหานะคะ
คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นแล้วก็ข้อหาพกพาอาวุธมีด
เบื้องต้นนายแม็กซ์ไม่ประสงค์ทำแผนประกอบคำรับสารภาพก็ถูกนำตัวส่งศาลแขวงจังหวัดนนทบุรีแล้วค่ะ